คุณว่าหมวกกันน็อกสำคัญไหมคะ สำคัญมากค่ะ
เวลาขี่มอเตอร์ไซค์หลายคนอาจจะคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ดูคลิปนี้นะคะ
เห็นเห็นอยู่เลยว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุพูดไม่ทันขาดคำ

ค่ะ น้ำมันอะไรเยอะแยะวะ โอ้โหดูรถกู้ภัยมาเต็มเลย
โอ้โหลื่นยาวเลยเนี่ยแสดงเกิดอุบัติเหตุหลายคันแล้วนะครับทุกคน

เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ช่วยผมด้วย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
บอกว่าเอามอเตอร์ไซค์ระวังคราบน้ำมันลื่นนะครับเอาตรงนี้ก็ลื่นเหรอเท่านั้นแหละ
จบคำนั้นปุ๊บรถลื่นเลยแล้วถลายไปชนแบรีเออร์
ที่น่าตกใจก็คือว่าผู้หญิงที่ซ้อนท้ายนะคะ
ไม่ได้สวมหมวกกันน็อก ศีรษะเธอกระแทกบาริเออร์อย่างจังอาๆ
ลงไปนอนสลบเหมือดแน่นิ่งตาเหลือกเลยนะคะ

ใช่คือทุกคนตกใจมากนะคะ
เพราะดีที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอนิ่งไปพักนึง

แยกสะพานนพรัชนะคะประมาณห้าทุ่ม

เขาบอกว่ามีน้ำมันไหลตกหล่นบนถนนเนี่ย

วันนั้นมอเตอร์ไซค์ล้มไปสิบกว่าคันได้

กู้ภัยก็รีบนำหญิงสาวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
หลังจากที่เธอได้สติขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้นะ
ผลการสแกนสมองเนี่ยเลือดออกในสมองเล็กน้อยค่ะ

เลือดมันหยุดไหลแล้วอาการเธอก็เลยดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัยแล้ว
ส่วนหนุ่มคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เขาบอกว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่า
เขาพ้นช่วงที่น้ำมันมันรั่วไหลมาแล้ว

รถขี่มาค่อนข้างจะเร็วเหมือนกันนะคะ

รั่วออกมาจากรถตอกเสาเข็มของบริษัทรับเหมาเกาะสร้าง
ซึ่งบริษัทก็ออกมายอมรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายแล้วเหมือนกัน
แต่สิ่งที่เราอยากให้ดูก็คือหมวกกันน็อก
ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขี่และคนซ้อน